แนะนำว่าให้ใช้เตาอังโลมหาเศรษฐีเนี่ย

อังโลมาหาเศรษฐีทานก็ขึ้น

มดแต่เขาบอกเตาอ้างโล่เนี่ยประหยัดถ่านถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
รุ่นใหม่ รุ่นมหาเศรษฐีอันนี้นี่นี่เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ รุ่นใหม่
ได้นั่งเทียนนะ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานก็คืออยู่ในกระทรวงพลังงาน เขาบอกให้รวมพลังคนไทยลดใช้พลังงานหารสองเตามหาเศรษฐีร้อนสูงประหยัดพลังงานอือฮึเนี่ยกำลัง
นี่ ดูรวมๆแล้วประหยัดเหลือเกิน เขาบอกว่าให้ความร้อนมากกว่าเตาอั้งโล่ธรรมดา นี่ฮะ

ประหยัดไม้ฟืนและถ่านได้ ห้าถึงหกร้อย บาทหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครัวเรือนต่อปี

แม่ต้องอ่านสปอร์ตแล้วล่ะมิ้น ดูสิ ดูหน้า ซูม

เราไม่ต้องทำมาหากินนั่งนั่งปิ้งเกาไปนั่งนั่งปิ้งไก่ปิ้งปลาหุงข้าวอยู่บ้านหุงข้าวเหนียวอยู่บ้านเหรอ
เขาก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นเตาอ้างโล่มหาเศรษฐี
จะประหยัดไงก็ตอนนี้ไฟมันแพงฐานมันแพงฟืนมันแพง
สมมุตินะคิดง่ายทุกบ้านใช้หมดนะคุณแม่เนาะแทนค่าค่าแก๊สลดจริงมลพิษเหรอแม่ล่ะ ใช่
ใช่เนี่ยคนเข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลยบอกว่าไอ้เตาแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกที่จะใช้ได้อยู่คอนโดใช้ได้ไหมล่ะอังโลน่ะใช้ตรงไหนก่อน

ร้านค้าทั่วไป ก็เหมือนกับเลี้ยงไก่อะเลี้ยงในคอนโดได้ไหมล่ะ

แล้วเขาบอกอุ๊ยตายมีอะไร
ดิฉันจะแนะนำจุดไฟโดยใช้หินกระทบกัน

เป็นความคิดที่ยกนิ้วให้เลยค่ะ

เขาบอกว่าเตาไฟที่เร่งความร้อนคุมไฟยากแบบนี้เนี่ย

หน้าแม่กับอาการไม่ออกกับพวกหนูอีกนะ

มันสองรายการสามรายการแล้วไงลูก

บ้าหรือเปล่าจะให้มานั่งเผาไฟ

ครอบครัวที่มันมีแบบพื้นที่เยอะมด
มีแบบว่าที่เปิดโล่ง

มะเร็งปอดมันให้ยิ่งหายใจมันยิ่งมะเร็งปอดเอาเอากันเข้าไป